บอยกรมาแล้วมากับคู่จิ้นคู่ใหม่นะครับ

เต้ยจรินพร เต้ยจรินพรนั่นเอง
เขาเล่นละครคู่กันช่วงนี้แหมเคมีเข้ากันเข้ากัน

พี่บอยพี่บอยก็โสดแล้วน้องเต้ยก็โสด
แล้วตกลงยังไงดีคบกันหรือเปล่านะฮะพี่
ออกมาดับฝันกองเชียร์เลยค่ะยืนยันว่ากับสาวเต้ย
เป็นแค่พี่น้องที่สนิทกันเท่านั้น

ไปแสดงความยินดีกับสาวอิงฟ้า
ทายาทค่ายเพลงใหญ่ด้านอโศกนะฮะ

เนื่องจากในโอกาสเปิดตัวธุรกิจยิม

ไม่มีอะไรในกอไผ่จ้า
สนิทกันอยู่แล้วนะครับก่อนที่จะมาเล่นละครอะไรอย่างนี้
พอเล่นละครก็คือแบบเออก็สนิทกันมากขึ้นก็สนิทกันแบบ
จะเป็นเพราะว่าเราเล่นละครด้วยกันคือเล่นละครด้วยกันแล้วก็มีข่าวด้วยกันมันก็เป็นเรื่องปกติอะครับเราไม่ได้คิดจะไป
แนวนั้นนะครับเหมือนกับว่าทุกวันนี้คุยกันก็แบบว่าคุยกันภาษาไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือแซวกันมากกว่าด่ากันเป็นเพื่อนสนิทกันมากกว่า ล่าสุดเหมือนน้องอิงฟ้าเขาเปิดฟิตเนสออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

คนก็จับผิดว่าไม่มีของพี่บอย อ๋อก็

ก็แค่แสดงความยินดีนะคะ